อีกหนึ่งเรื่องเอามาเตือนกันสำหรับร้านขายของชำหรือว่าโชว์หวยตามต่างจังหวัดนะฮะ
ตอนนี้มีแก๊งมิจฉาชีพออกอารวาสเขาอ้างตัวว่าเขามาจากบริษัทใหญ่
มีข้าวของมาเสนอให้แต่ว่าครั้งแรกคุณต้องสั่งของเขาหมื่นถึงสองหมื่นบาท
ครั้งต่อไปได้ซื้อของราคาพิเศษลดกระหน่ำมีตู้แช่มีป้ายไฟทุกอย่างให้ฟรีหมดเลย
เดิมเลยแล้วก็มีคนหลงเชื่อสั่งไปหมื่นสามครับนะฮะ
ทีนี้มาดูข้าวของเอ๊ะของที่มันได้ทำไมมันราคาถูกกว่าที่เขากล่าวอ้างเอาไว้
โทรกลับไปมันปิดเครื่องไปแล้วนะฮะแล้วเขาอัดคลิปเอาไว้ด้วยนะฮะ
ไปฟังครับ อันนี้นำบัตรเบอร์โทรนะครับ นะครับ อันนี้ของที่ลงวันนี้นะนะครับ
เก็บไว้แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
แล้วของทุกตัวที่วันนี้ลงก็คือว่าเปลี่ยนคืนได้นะครับ นะครับ โอเคเนาะครับผมครับ
นี่คือหลักฐานเดียวที่เจ้าของร้านผู้เสียหายมีอยู่คือแอบถ่ายคลิปเอาไว้
เห็นพฤติกรรมของแก๊งนี้นะในคลิปเนี่ยกอดกับคนร้ายสัญญาอย่างดีนะ
เดี๋ยวทุกอย่างที่ซื้อไปนะพี่นะถ้าไม่พอใจนะเปลี่ยนขึ้นได้นะ
เจ้าของร้านนะฮะเขาก็โดนหลอกไปนะฮะอยู่ที่อำเภอวังโป่งที่เพชรชบูรณ์
ถ่ายเอาไว้แล้วก็สุดท้ายต้องเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คแล้วเล่าให้ฟัง
คนร้ายมากันสามคนขับกระบาดสีขาวกันมาทะเบียนจังหวัดกำแพงเพชร
อ้างว่าโอ้พี่ผมเนี่ยนะมาจากบริษัทใหญ่ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันเขาถูกกล่าวอ้าง
เสนอขายของให้ราคาถูกแต่มีเงื่อนไข
ครั้งแรกนะพี่ต้องซื้อผมก่อนนะหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะ
ครั้งต่อไปนะพี่จะได้สิทธิ์ซื้อสินค้าที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ราคาถูกกว่าท้องตลาดนะฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ซื้อครั้งนี้ข้างหน้าได้ลดแน่นอน
แล้วเราจะมีตู้แช่มีชั้นวางมีป้ายโฆษณามาตั้งให้พี่ฟรีเลย
แม่คนค้าขายก็ตาลุกวาวเป็นธรรมดา

ทางร้านเชื่อใจไปสั่งของไปหมื่นสักหมื่นสองหมื่นสามได้ ครับ
สั่งเสร็จสับปุ๊บของมาลงไม่ทันตรวจสอบ
มานั่งตรวจจริงแล้วเนี่ยคำนวณเครื่องคิดเลข
เฮ้ยของที่ได้มามันแค่ห้าพันอะแต่จ่ายเงินไปหมื่นสาม
โทรศัพท์จะไปตามเฮ้ยกลับมาดูซิทำไมของมันมูลค่ามันน้อยกว่าที่เราจ่ายเงินไป
ติดต่อไม่ได้แล้วหนีหายไปแล้ว
สุดท้าย โดนหลอกแล้วนะฮะไปแจ้งความที่สภวังโป่งนะฮะ
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยแก๊งเนี่ยนะโดนจับแล้วหลายทองที่
ย้ำแบบนี้นะอุบลเคยเกิดมาแล้วล่าสุดไปก่อเหตุเพชรบูรณ์นะ
คุณผู้ชมระวังรถกระบะคันแบบนี้ให้ดีแล้วถ้าเกิดว่ามีสามสี่คนไปอ้างแบบนี้
มันคือมิจฉาชีพพึงระวังเอาไว้เลยนะฮะ
ตอนนี้ขอเตือนเลยร้านค้าร้านขายของชำร้านโชว์หวยแต่ละจังหวัดต่าง
ระวังบุคคลเหล่านี้ให้ดีนะครับ นะฮะอาจจะเสียเงินเปล่านะอืม
ใช้คำว่าตระเวนเลยนะคะเรานำเสนอข่าวแบบนี้บ่อยนะคะ
ก็พยายามฟังเราแล้วก็ อย่าให้มันผ่านหูไป